ข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เกาะติดการ
ปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่ในการค้นหาเฮลิคอปเตอร์
รวมถึงสองนักบินและหนึ่งช่างเครื่อง

ทีมข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
แล้วเราก็เชิญชวนคุณผู้ชมส่งข้อความมา
ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวี
เราเองก็เป็นสื่อมวลชนที่เป็นสื่อกลาง
ในการส่งกำลังใจไปให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่
แม้ว่าวันนี้จะกลายเป็นข่าวเศร้า
ก็ต้องให้กำลังใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้เราหวังว่าปฏิหารจะมีจริง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วปฏิหารไม่มีจริงนะคะ
ในฐานะสื่อมวลชนก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ

เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามปฏิบัติการ
การนำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสามนาย
เตรียมมาประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
โดยชุดปฏิบัติการพิเศษอากาศโยธิน

ค่ะร่างของสามลูกทัพฟ้านั้นถูกลำเลียงออกมาจากจุดในป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ
และในขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการนำขึ้นรถนะคะ
เพื่อที่จะเดินทางมายังจุดสถานีเครือข่ายเขาชะเมาแห่งนี้นะคะ
เพื่อที่จะทำพิธีทางศาสนาค่ะ
ร่างของสองนักบินและหนึ่งช่างเครื่องนะคะ
ถูกลำเลียงออกมาจากจุดตกอย่างยากลำบากนะคะ
โดย ใช้เวลาเดินทางด้วยทางเท้านะคะเดินเท้าออกมาค่ะ
ถึงหกชั่วโมงด้วยกันนะคะเพื่อมายังจุดนัดหมายค่ะ
จากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่จากกองบินสองและอากาศโยธินนะคะ
ก็เดินทางขึ้นไปรับอย่างจุดนัดหมายและได้ทำการเปลี่ยนขึ้นรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและรถของทางกองบินสองนะคะ
เพื่อที่จะลำเลียงมายังสถานีเครือข่ายของทางกองทัพอากาศที่อยู่บริเวณ
ที่ยืนรายงานสดกันอยู่ณจุดนี้นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นได้ทยอยลำเลียงร่างของทั้งสามคนนั้นออกมาจุดซากฮอตกนะคะ
โดยเดินทางมาถึงหกชั่วโมงเต็มด้วยกันค่ะ
จุดที่นำมาสับเปลี่ยนกำลังนั้นนะคะอยู่ที่หมู่สองบ้านกลุ่มสวยค่ะ
ตำบลภาวะอำเภอแก่งนางขออภัยค่ะแก่งหางแมวนะคะ
โดยมีผู้บังคับบัญชานั้นจากกองบินสองและอากาศโยธิน
รวมถึงกองทัพอากาศนั้นนะคะเดินทางมารับด้วยตัวเองค่ะ
และภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นภาพของอากาศโยธินค่ะ
ซึ่งจะขึ้นไปสับเปลี่ยนกับทางเจ้าหน้าที่ด้านบนนะคะ
เพื่อไป ดูแล้วก็เฝ้าสังเกตการณ์เครื่องเฮลิคอปเตอร์
ยังจุดตกที่อยู่บนศูนย์เรด้าค่ะพวกเขาใช้การเดินเท้าขึ้นไปด้วยนะคะ
จากหมู่สองบ้านกลุ่มสวยค่ะเพื่อที่จะไปเฝ้าเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่บริเวณจุดตกนะคะ
และหลังจากนั้นค่ะจะทำการล้อมกรอบด้วยเชือก
เพื่อที่จะกั้นและเตรียมให้ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนั้นเดินทางเข้าไปตรวจสอบในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็จะใช้วิธีการเดินเท้าขึ้นไปเช่นเดียวกันค่ะ
ซึ่งถ้าหากว่าใช้เฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปนั้นสภาพอากาศค่อนข้างปิดค่ะ
ก็จะเป็นอันตรายด้วยนะคะ
ขณะที่บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่บริเวณทางอำเภอแก่งหางแมวนั้นนะคะ
ก็ทยอยเดินทางมาที่บริเวณด้านหน้าของศูนย์เครือข่ายของกองทัพอากาศที่อยู่ที่นี่นะคะ
ซึ่งเป็นศูนย์ขนข่ายนะคะซึ่งก็ จะมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ได้เดินทางไปรับร่างของสามลูกทัพฟ้าลงมานะคะ
แล้วก็มาเพื่อที่จะร่วมมาส่งด้วยนะคะ และในขณะที่ณตอนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เองนะคะก็ได้มีการยืนยันแล้วนะคะว่าในขณะนี้ ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะ
เป็นภาพสดจากที่ จุดสถานีขนถ่ายค่ะของทางกองทัพอากาศนะคะ
ร่างของนักบินสองคนนะคะและหนึ่งช่างเครื่องนั้นกำลังถูกลำเลียงมาที่จุดนี้ค่ะ
เพื่อที่จะทำพิธี
ทางศาสนานะคะโดยมีญาติของนักบินทั้งสองคนและช่างเครื่องอีกหนึ่งคนอยู่บริเวณด้านในด้วยนะคะ
ค่ะบรรยากาศที่เห็นตรงจุดนี้นั้นยังคงมีประชาชนค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะคะ
เพื่อที่จะมาร่วมไว้อะไรมาส่งพวกเขากลับบ้านเกิดของพวกเขาด้วยนะคะ

หนึ่งในบรรดาญาตินั้นก็คือ
น้องชายของนักบินที่หนึ่งค่ะซึ่งได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงการสูญเสียในวันนี้ด้วยนะคะไปฟังเสียงของน้องชายของนักบินที่หนึ่งกันค่ะ
เป็นคนแจ้งให้รับทราบว่าเขาเจอพี่ชายเราแล้ว
ก็ทางโทรศัพท์ทางไลน์ทางอะไรต่างครับ
ก็แจ้งมาครับว่า ตอนนั้นตืออยู่ตรงจุดไหนแล้วครับที่ขึ้นไป
อยู่ที่เนินประมาณห้าหกร้อยแล้วครับ
ก่อนจะเกือบถึงพื้นที่เป้าหมายครับ
แล้วทีนี้ได้ประสานแล้วก็คุยกับทางครอบครัวยังไงบ้างครับ
ก็โทรคุยกับคุณพ่อแล้วครับ ก็บอกท่านท่านแล้วครับว่า

แล้วทีนี้ในส่วนของคุณแม่เนี่ยครับทำยังไง
คงต้องให้ทางครอบครัวเขาคุยกันอีกทีครับเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายนี้ท่านมาครับ
ก็เดี๋ยวค่อยคุยกับท่านอีกทีหนึ่ง
คุณแม่กับคุณพ่อจะมาที่นี่ใช่ไหมครับ

เราจะมาจุดตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะปรึกษาหารือกันอีกทีนึงว่าจะไปจุดไหนยังไง

แน่นอนว่าการเสียชีวิตของพี่ชายเราเนี่ย คือเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ไปอย่างสมเกียรติของทหาร
อยากให้น้องพูดถึงพี่ชายคนนี้สักนิดนึงครับ

หนุ่มทำเต็มที่แล้วครับอดทนที่สุดแล้ว

หนึ่งคน จะดูแลหลานให้เต็มที่

พูดถึงตัวแทนการเป็นตัวแทนของทหารทุกคนที่แน่นอนว่าการเป็นทหารเนี่ยมันเลือกแล้วล่ะว่าเราต้องบางส่วนอาจจะต้องเจอแบบนี้ค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรถึงทหารทุกคนบ้างไหมคะว่ามันมันมีโอกาสเกิดขึ้นแบบนี้ได้ทุกครั้ง
อาชีพทหารครับเป็นอาชีพที่ตั้งอยู่ในความความเสี่ยงอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติหน้าที่ทุกครั้งเนี่ย ก็ต้องเตรียมใจอยู่แล้วว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นก็คงไม่มีใครเสียใจ หรือว่าอะไรต่างๆครับเพราะว่าพี่ผมเขาได้ปฏิบัติหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันครับแล้วก็
จันทบุรีค่ะอารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวี